เรื่องสะเทือนกองทัพที่ต้องมีการตรวจสอบ
เพราะกรณีของพลทหารผูกคอเสียชีวิตในห้องคุมขัง
ภายในค่ายทหารปรากฏว่าเป็นประเด็นว่าครอบครัว
ไม่เชื่อว่าพลทหารรายนี้หรือว่าลูกชายเนี่ยนะฮะ
จะมีเรื่องที่แบบจำเป็นต้องผูกคอจนเสียชีวิต
จากเรื่องของการหนีออกมาจากค่ายและถูกลงโทษแล้ว
ลูกชายไม่น่าจะคิดฆ่าตัวตายแบบนี้
เป็นประเด็นที่ต้องการให้กองทัพมีการตรวจสอบ
ว่าเป็นการผูกคอตายเองหรือว่ามีเหตุฆาตกรรมในค่าย

เรื่องนี้นะครับทางหน่วยทหารเขาก็ออกมา
ชี้แจงไทม์ไลน์ของพลทหารรายนี้เหมือนกัน
แล้วก็เรื่องมันเกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวันศุกร์ที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
คือตำรวจภูทรร้อยเอ็ดได้รับแจ้งว่ามีพลทหารผูกคอตัวเองเสียชีวิต
ภายในห้องน้ำกองรักษาการมณฑนฐานบกที่ ยี่สิบเจ็ด
ค่ายประเสริฐสงครามตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
โดยจุดเกิดเหตุเป็นห้องคุมขัง
ภายในห้องน้ำพบร่างของพลทหารพิชวัฒน์เวียงนนชาย

เชือกไนลอนสีขาวผูกคอตัวเองติดกับลูกกรงเหล็ก

คุณคิดดูว่าขาว่าเท้ายังแช่อยู่ในอ่างอาบน้ำเลย
สภาพศพลิ้นจุกปาก
มีรอยรัดที่คอเป็นรอยช้ำเลยนะฮะ

ทางครอบครัวได้แก่พ่อแม่และก็แฟนสาว
รวมถึงญาติญาติอีกสิบคน

ได้นำศพของพลทหารพิชวัฒน์มาผ่าชนะสูตรพลิกศพ
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ศูนย์รังสิตปฐุมธานี
ผลการผ่าชนะสูตรศพของพลทหาร
แจ้งว่าร่างกายไม่มีการบอบช้ำใด
ไม่มีการถูกทำร้ายอวัยวะภายในปกติ
พร้อมกับมีการตัดชิ้นเนื้อนะครับ
น้ำในตาเลือดเล็บและเอาปัสสาวะ

เวลากดลงไปจะมีรอย

ก็เปรียบเทียบกับร่องรอยการต่อสู้

การถูกทำร้ายถ้ากดลงไป

แต่ตรงรอยช้ำเนี่ยเวลากดศพลงไปนะ

มันจะกลับคืนสภาพเดิมมันจะไม่เป็นรอยช้ำ
แพทย์เขาใช้วิธีในการตรวจพิสูจน์แบบนี้นะฮะ

ทราบผลชนะสูตรเบื้องต้นจากแพทย์
นางหนูไกรบุญวิเศษแม่ของผู้ตายเนี่ย

ผลจากแพทย์แต่มัน

สับสนตลอดเวลาเพราะเชื่อว่าลูกชายเนี่ย

ฆ่าตัวตายอย่างแน่นอนนะครับ

ก็พูดคุยกับสื่อมวลชน

เนื่องจากอีกไม่กี่เดือนก็จะปลดประจำการแล้ว

เธอกำลังออกไปซื้อโทรศัพท์ให้

แต่ว่าทางค่ายก็โทรมาแจ้ง

ซะก่อนนะครับเรื่องนี้กลายเป็น

กว่านี้แม้ว่าทางมธบ

แจงไทม์ไลน์ของพลทหาร

ขาดจากหน่วยระหว่างการลาพัก

ต้องมีการติดตามตัวกลับมาที่ต้นสังกัด

ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง

แล้วก็ ยี่สิบแปด ตุลาคม

หลบหนีระหว่างการปฏิบัติงาน

ประสานญาติ ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้
ทางแม่ของพลทหารพิชวัฒน์

แล้วก็พอกลับไปที่ค่าย

กลับไปส่งที่ค่ายวันที่ห้าพฤศจิกายน

ไปขังอีกครั้งหนึ่งกับผู้ต้องโทษอีกหนึ่งราย

พลทหารพิชวัฒน์เข้าห้องน้ำในห้องขัง
อันนี้ทางมธบยี่สิบเจ็ดเขาชี้แจงมานะ

เจ้าหน้าที่ทหารเข้าไปเรียกไม่มีเสียงตอบรับ

พบว่าผูกคอเสียชีวิต

สิ่งที่ทางกองทัพเขาแจ้งออกมา

แต่ว่าครอบครัวยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอยู่

ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรม

ไปร้องขอความเป็นธรรมต่อพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่ม
ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปราม

มาอยู่ในความรับผิดชอบของกองปราบ
เนื่องจากครอบครัวถูกเจ้าหน้าที่ข่มขู่

เนื่องจากไม่เชื่อว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายนะฮะ
โรยพริกป่นใส่ไหล่ของแม่ผู้ตาย
เพื่อสื่อถึงความเจ็บปวดที่ผู้ตาย

เนี่ยเขาทำพิธีกรรมเหมือนกันนะ

โรยพริกป่นใส่บนไหล่ของแม่ผู้ตาย

ที่ผู้ตายแจ้งให้ครอบครัวทราบก่อนจะเสียชีวิต

ยังไงนะฮะก็ถือว่าเป็นพิธีกรรมของเขา

แล้วก็บอกว่าครอบครัวผู้ตายยังสงสัยอยู่สาเหตุการตาย
เพราะว่าผู้ตายออกจากค่ายไป
ญาตินำตัวผู้ตายส่งกลับไปที่ค่าย
แล้วปรากฏว่าเอ้าอีกวันหนึ่งก็เสียชีวิตจากการแขวนคอ
ทางญาติทางพ่อแม่และแฟนบอกว่าไม่ได้เป็นการฆ่าตัวตาย

ยังเชื่ออยู่ว่าเป็นการฆ่าฆาตกรรมในค่ายและอำพรางศพหรือเปล่า
หากผู้ตายมีอาการซึมเศร้าจริงตามที่ทางค่ายชี้แจงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันต้องมีสัญญาณบอกเหตุสิ แต่นี่ยังบอกให้แฟนสาวเนี่ย
ซื้อโทรศัพท์มาให้อีกมันไม่น่าจะเป็นสัญญาณบอกเหตุ
จะฆ่าตัวตายนะครับ ทีนี้ฮะยังมีเรื่องของแรงกดดันจากทหาร
ทำให้ตำรวจท้องที่ไม่สามารถจะทำคดีได้อย่างตรงไปตรงมาอีก
อันนี้ทนายรณรงค์พูดนะฮะฟังเสียงหน่อยฮะ
จากความพยายามในการที่จะเข้าไปใช้กระบวนการทางกฎหมายของตำรวจในพื้นที่ ปรากฏว่ามีแรงกดดันของเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่ทำให้คดีไม่สามารถดำเนินการตามขั้นตอนทางปกติได้ วันนี้
ก็เลยประสานงานมาที่ทางกองปราบรามซึ่งเป็นที่พึ่งสุดท้ายของภาคประชาชนเนี่ย
พวกเราเนี่ยจะให้จัดชุดสืบสวนสืบสอบสวนเข้าคลี่คลายคดีนี้และโอนคดีนี้มาที่กองปราบปรามเพราะว่าที่จังหวัด
เอ็ด ผมว่าแรงกดดันมันเยอะจนกระทั่งเขาอาจจะทำคดีนี้ไม่ได้ เออนะครับขณะที่นางหนูไกรก็บอกนะฮะว่าอยากรู้ความจริง
ว่าใครทำให้ลูกตายเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย
มีเจ้าหน้าที่โทรศัพท์ ให้พูดคุยกับลูกชายนะครับ
ให้กลับมารายงานตัวที่ค่าย แต่ลูกชายบอกว่าไม่อยากกลับไปแล้ว
ไม่งั้นคงตายแน่ นะฮะกระทั่งมาเสียชีวิต
คือเอางี้เอาง่ายคือแม่เนี่ยก็ได้คุยกับลูกเหมือนกันนะครับ
แล้วลูกก็บ่นเสมอบอกว่าเนี่ยไม่อยากกลับค่ายเลย
เพราะเวลากลับไปนะก็ถูกโดนถูกนายถูกผู้บังคับบัญชาเนี่ย
โอ้โห ทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็ทำแบบนี้อยู่หลายต่อหลายครั้งนะฮะ
ถ้ากลับไปเนี่ยก็เดี๋ยวถูกคุมขังอีกนะครับ
ตัวลูกชายก็ไม่อยากไปแล้วก็ผู้เป็นแม่ยังสงสัยอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
เวลาลูกชายตายไปแล้วเนี่ยทำไมไม่มีการฉีดฟอร์มาลีน
เหมือนจงใจให้ศพเน่าเร็วอะไรแบบนี้นะฮะ
นี่คือข้อสงสัยของทางครอบครัวของผู้ตายแล้วก็ทนายรณรงค
ก็พาไปร้องกองปราบนะครับแต่ว่าทางในส่วนของกองทัพนะคุณ
พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกองทัพบกนะฮะ
ก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้บอกว่าตอนนี้นะครับทางกองทัพเองก็พยายามที่จะ
ตรวจสอบเรื่องนี้ให้ถูกต้องที่สุดและให้ได้รับความเป็นธรรมที่สุดนะฮะ

ก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะหลายคนตั้งคำถามกลับไปที่กองทัพว่า
อีกแล้วเหรอ นะ เดี๋ยวรอดูกันค่ะเรื่องนี้นะคะ อืม